ตอนนี้พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีความไม่สงบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
คนร้ายได้ลอบวางระเบิดทหารชุดลาดตระเวนส่งผลให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปหนึ่งนายนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นคนร้ายชุดเดิมนะคะที่เคยก่อเหตุลอบวางระเบิดทหารชุดรักษาความปลอดภัยครูค่ะ
เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจภูธรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสได้เข้าตรวจสอบ
จุดที่คนร้ายลอบวางระเบิดทหารชุดลาดตระเวนจนทำให้จ่าสิบเอกธีรพงษ์ขวาไทย
หัวหน้าชุดลาดตระเวนตรวจสอบความเรียบร้อยเส้นทางได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลปาเสมัตินะคะ
และจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณโคนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนมีหลุมลึก สอง ฟุตกว้าง สี่ ฟุต
มีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในกล่องเหล็กนะคะซึ่งมีน้ำหนักสิบกิโลกรัม
จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารตกกระจายเกลื่อนถนนและดวงไฟส่องสว่างค่ะ
จ่าสิบเอกธีรพงศ์เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นำกำลังรวม แปด นายเดินลาดตระเวนตรวจสอบความเรียบร้อยเส้นทางที่รับผิดชอบ
โดยมีการแยกกำลังลาดตระเวนริมถนนขาเข้าและขาออกฝั่งละสี่นายนะคะ
เมื่อถึงจุดที่เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนแฝงตัวอยู่ในป่าและจุดชนวนจนเกิดระเบิดระหว่างที่เจ้าหน้าที่นั้นเดินผ่านค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดิมนะคะที่เคยลอบวางระเบิดทหารชุดรักษาความปลอดภัยครูของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบหก เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา
เพราะว่านำระเบิดไปวางดักสังหารเจ้าหน้าที่ในจุดเดิมค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ร่วม ห้าสิบ นายนะคะ ใช้กฎอัยการศึกบุกจู่โจมตรวจค้นบ้านต้องสงสัยสองหลังนะคะ ในหมู่บ้านตือระ แต่ว่ายังไม่พบหลักฐานที่จะสามารถเชื่อมโยงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ